วันนี้ก็จะมีข่าวดีเรื่องของการใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยนะหรือว่าน้องนมเย็นน่ะ
เขาจะขยายให้ขึ้นฟรีไปถึงนู่นหลังปีใหม่เลยมาติดตามกันในเช้านี้ต้องรู้
จากเดิมเนี่ยกำหนดไว้ สิบเจ็ด ธันวาคม แต่ขยายครับ เจรจาจนสำเร็จขยายไปให้คนได้ขึ้นฟรีถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการส่งมอบความสุขส่งท้ายปีให้กับประชาชนครับ แล้วเขาจะไปเริ่มเก็บค่าโดยสารค่าบริการเนี่ยเต็มระบบในวันที่ สาม มกราคม โดยอัตราค่าบริการเริ่มต้น สิบห้า บาทไปจนถึง สี่สิบห้า บาท โดยอาคารจอดและจรก็จะเริ่มเก็บค่า
ยสารค่าจอดเนี่ยวันที่สามมกราคมเช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องนี้จะมีใครให้มากกว่าบขสหรือเปล่านี่ถามไว้เลยเพราะล่าสุดบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขสครับ เตรียมขยายระยะเวลาจองตั๋วโดยสารล่วงหน้าทุกเส้นทางทั่วประเทศจากเดิมในเก้าสิบวันก็เป็นปีหนึ่งกันไปเลยครับสามร้อยหกสิบห้าวันอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถไปจองได้ตั้งแต
ธันวาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไปครับ โดยจองผ่านช่องทางออนไลน์ทั้งแอปพลิเคชัน e-ticket เว็บไซต์บขสหรือช่องจำหน่ายตั๋วของบขสที่สถานีเดินรถของบขสทั่วประเทศ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลได้ที่ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
แต่มาเรื่องสุดท้ายอาจจะไม่ค่อยดีสำหรับคนที่เดินทางด้วยเครื่องบินครับ
ทั้งบริการตรวจบัตรโดยสารขึ้นเครื่อง บริการเช็คอินด้วยตัวเองอัตโนมัติ
และบริการรับกระเป๋าสัมภาระอัตโนมัติ
แต่พอเป็นแบบนี้ตอนมีระบบแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะต้นทุนค่าบริการก็เลยเพิ่มขึ้น
จำเป็นจะต้องปรับขึ้นค่าบริการผู้โดยสารขาออกครับ
สำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศเนี่ยปรับจากเจ็ดร้อยบาทก็เป็นเจ็ดร้อยสามสิบบาท
ส่วนผู้โดยสารขาออกภายในประเทศปรับจาก หนึ่งร้อย บาทเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
มีผล หนึ่ง เมษายนปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ